อย่าเพิ่

ดับเพลิงไปแล้ว
รอยหลง

ว้าวว้าวว้าวว้าวว้าว
มาถึงที่หมายและพบเจ้าหน้าที่
ถึงที่หมายแล้ว
เหตุมันเกิดได้ยังไงครับที่ตอนเห็นเหตุการณ์นะครับ
เกิดอุบัติเหตุก็รถลงมาจากข้างบนครับ
แล้วก็เหมือนเสียหลักแล้วก็ กลิ้งไปเลยตรงนั้นเลยครับ

มาจากทาง ใช่ทางบนสะพานครับ

แล้วยางยางระเบิดนะครับ เหมือน

คนขับมันชน มันชน

แล้วจากครั้งนี้นะครับใช่ครับจากทุกคนชะมัดนะครับ